ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกริ่นไว้ช่วงที่แล้วบนแม่น้ำเจ้าพระยา อ่าค่ะ ครับ อืม
เรือสองลำเกิดมาเบียดกัน
เรือลำนึงเนี่ยเป็นเรือบรรทุกน้ำมันไปเบียดกับเรือโป๊ะบรรทุกทราย
แล้วปรากฏว่าเรือบรรทุกน้ำมันเสียการควบคุมเสียการทรงตัว

หัวเรือเนี่ยพุ่งตรงเข้าไปร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำ
ลุ้นค่ะว่าจะชนหรือไม่ชน

เรือมันหนัก มันถอด

ลุ้นเดียวลุ้นมาก

สุดท้ายมีการทิ้งสมอได้ทัน

คนขับเรือนี่ต้องสุดยอดเลย ใช่นะคะ

ถ้าเข้าร้านอาหารนี่คือนะโอ้โห คุณดูดิ

จะหยุดทันไหม จะหยุดได้ไหม นั่นน่ะสิ
แต่คุณสังเกตไหมด้านขวาเห็นมีองค์พระอยู่

เอาไว้หรือเปล่าเห็นไหมมีองค์พระอยู่เนี่ยองค์สูงเนี่ย เนี่ย ทางขวามือของจอคุณผู้ชม ค่ะ เออ แต่สุดท้ายนี้เหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

เรือหยุดได้ในระยะไม่ถึง

แล้วก็ให้ข้อมูลว่าระทึก เรือหวิดชนร้านอาหารเกือบไปแล้ว
ท่าน้ำพระประแดงเหตุเรือบรรทุกน้ำมัน
เบียดกับเรือโป๊ะบรรทุกทรายที่แล่นสวนทางกันมา
โชคดีกัปตันทิ้งสมอเบรกเอาไว้ได้ทัน
ไม่อย่างนั้นชนร้านเต็มค่ะครับ
เอาล่ะช่วงนี้น้ำหลากน้ำสูงน้ำเชี่ยว
เป็นรูปแบบของอันตรายในกรณีน้ำหลากอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็ให้โชคดีที่กัปตันเนี่ยมีสติ ครับ
ใช้วิธีการแก้ปัญหาได้ดีก็เลยทำให้ไม่เกิดการสูญเสีย

อย่าเพิ่งเปลี่ยนภาพนะคุณผู้ชมดูหน้าหัวเรือให้ดี

เผื่อเป็นเรื่องของแบบความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระด้วยนะ

ทุกคนปลอดภัยเหตุการณ์นี้ครับระวังกันด้วยครับ